ผลการแข่งขันเมื่อวานถือว่าเข้มข้นจริง
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลในบ้านเรานะครับ

แล้วก็ที่สำคัญมีการเปลี่ยนแปลงจ่าฝูง

บุรีรำตกจากบัลลังจ่าฝูงเจอเกมบิ๊กแมชกับเชียงรายแล้วก็แพ้เชียงรายแบบยับเยินเลยครับ
เป็นเกมที่ไม่น่าเชื่อนะครับจริงๆแพ้ชนะกันได้ครับแต่ไม่ควรจะขาดลอยขนาดนี้เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันครับ
เป็นจังหวะยิงนะครับแล้วมีฉลับศิวรักษ์ยังภาวะปัดทิ้งไปได้ครับ
บุรีรัมย์เนี่ยนำอยู่สองแต้มนะครับนำเชียงรายอยู่แล้วก็จากเตะมุมจังหวะนี้นะครับ
รินเนอร์อาริเก้ครับขึ้นโมงนาที ยี่สิบเอ็ด ให้เชียงรายนำ หนึ่งศูนย์ จากนั้นหนี สองศูนย์ ครับนาที สามสิบหก บิลโรซิมาครับ
เลี้ยงจี้เข้าเขตโทษนะครับ แล้วก็ยิงหน้ากรอบไปเลยครับหนี สองศูนย์ จากนั้นครึ่งหลังครับนาที หกสิบสอง เตะมุมโดนอีกแล้วครับ
ธนศักดิ์ศรีใสมงเช็ดไปให้กับบิลโรซิมาครับมงจ่อๆแล้วก็ประตูที่สี่นาทีหกสิบเก้าครับจากเอกนิษฐ์ปัญญา ลงมาเป็นสำรองทีเด็ดครับ
โอ้ช่วงหลังเล่นดียิงด้วยครับมีชื่อแน่ๆครับชุดใหญ่ในชุดสามสิบคนแรกเลยครับ
จากนั้นช่วงที่เหลือบุรีรัมย์ก็พยายามจะทวงประตูคืนนะครับจากสุภโชคทำชิ่งกับสุพนัทคู่พี่น้องครับ ยังยิงติด
จบเกมเชียงรายชนะขาดลอย สี่ศูนย์ แซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแล้วก็เป็นการแพ้มากที่สุดของบุรีรัมย์ในศึกไทยลีกนับตั้งแต่เทคโอเวอร์สโมสรมาจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเลยครับ
ส่วนการท่าเรือครับอันดับห้า มีการเปลี่ยนแปลงกุนซือมาใช้โค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์นะครับเกมแรกเกมที่แล้วก็ชนะไปแล้วครับในการคุมทีมของโค้ชโชค
บุกไปเยือนตราด เอฟ ซี อันดับเก้าครับ นาที ยี่สิบ ทางเซโกโซเรสครับ พึงบอลหลอกสองในรับเจ้าถิ่นแล้วก็ยิงให้กับสิงห์เจ้าท่านำ หนึ่งศูนย์
จากนั้นครึ่งหลังครับนาทีหกสิบหกการท่าเรือบีบเอาบอลมาได้ครับจ่ายทะลุจังหวะนี้แล้วก็เลือกเลยครับเสาสอง
โกซุกิจ่ายให้กับบดินทร์ผาลาหลุดเข้าไปยิงครับ จากนั้นฝนตกลงมาอย่างหนักครับ แล้วก็เป็นลอสนาดูบูย่าครับ
ได้จังหวะหลุดเข้าไปครับจากบอลทะลุจังหวะนี้ครับมันมีฉลับแนวรับของการท่าเรือยืนไม่ล้ำนะครับ
ตีไข่แตกให้กับตราดแต่ก็ดีที่สุดเท่านั้นแหละครับจบเกมการท่าเรือยังรักษาสกอร์ยันไม่ได้ครับชนะ สองหนึ่ง
โค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐคว้าชัยตลอดสองเกมแรกที่เข้ามาคุมทีมครับ
หลังจากสิ่งเจ้าท่านั้นก่อนอันนี้ไม่ชนะในลีกมาหกนัดติดครับ

เมืองทองยูเนเต็ดเอาชนะชัยนาธไปสามศูนย์

กามามาคุมนี่โอ้โหเจ็ดเกมหลังชนะหกเสมอหนึ่งครับ
ขึ้นมาอยู่อันดับหกแล้วนะครับ
แล้วก็นครราชศรีมาเอาชนะประจวบไปสามต่อหนึ่ง
ประจวบนี่หล่นไปอยู่โซนท้ายตารางจากหัวตารางในช่วงแรกนะครับ

สุโขทัยชนะพีทีระยองไปสามหนึ่ง
แล้วก็ราชบุรีชนะสมุทรประการซิตี้นะครับ
ทีมหัวตารางเหมือนกันนะแพ้ไปนะ
เละเทะเลยนะครับสมุทรประการเนี่ยโดนราชบุรีชนะไปห้าต่อสองครับ
ผ่าน ยี่สิบเอ็ด เกมเชียงรายแซงขึ้นมาครับ
เป็นจ่าฝูงแต่ก็นำบุรีรำเพียงแค่คะแนนเดียวนะครับ
สามสิบเก้าต่อสามสิบแปด ที่สามเป็นการ
ท่าเรือแรงมาเฉยเลยครับสามสิบหกคะแนน
สุดประการตกไปที่สี่นะครับสามสิบห้าคะแนน
แล้วก็แบงคอกนะครับที่ห้าร่วงลงไปนะครับสามสิบสี่คะแนน
และเมืองทองอันดับหกมาแล้วครับสามสิบคะแนนครับ

ที่ ยี่สิบ บางกอกซิตี้ครับเจอกับ พี ที ที บลูเวฟชลบุรีครับ
นาทีที่สามนาวินรัตนวงศวรรค์นะครับยิงให้กับทีมเยือนนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์
ต้องการทำแต้มไล่จี้ทางการท่าเรือนะครับ
จากนั้นนาทีที่แปดเป็นเจ้าถิ่นครับตามตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งจากการซ้ำของอัศดาวุฒิแจ้งคด
จากนั้นชมบุรีมาได้สามประตูรวดครับ
ยิงจากณัฐวุฒิหมัดยะลานาทีที่เก้าวรุษหวังสมแอลครับนาทีที่สิบ
ก่อนที่ครึ่งหลังเนี่ยทางบรูโนฟาคัญญานะครับจะทำเข้าประตูตัวเองครับนาที ยี่สิบสอง
พยายามจะจับบอลไว้ก่อนนะครับ
หลุดเข้าประตูไปเองครับ ชลบุรีนำห่างสี่ต่อหนึ่งบางกอกก็ไม่ยอมนะครับพวกเขาได้ประตูจากพงศิริ
จงตั้งสัจกุลนาทียี่สิบห้าและนัทธนนพัวตมะนาทีสามสิบสี่
แต่ก็ไล่ไม่ทันครับชมบุรีบุกมาเฉินชนะบางกอกซิตี้บุดบิดสี่ประตูต่อสามครับ
ผลในคู่อื่นกรมทางหลวงเอาชนะสิงห์สมุทรสาคร ห้าสอง ราชนาวีชนะมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตไป หกศูนย์
การท่าเรือนะครับจากฝูงยอดเยี่ยมมากครับเอาชนะมภาคตะวันออกเฉียงเหนือไป สิบห้าต่อหนึ่ง เลยนะครับ
แล้วก็แบงคอกบีทีเอสชนะศรีสะเกษไป ห้าหนึ่ง ธรรมศาสตร์ยังบลัดชนะนนทบุรี สามต่อหนึ่ง
และสุราธานีแพ้ให้กับห้องเย็นท่าข้ามไปสองประตูต่อสามผ่านยี่สิบเกมนะครับ
ฟุตซอลไทยลีกเตะกันยี่สิบหกนัดการท่าเรือนำครับห้าสิบสองแต้มชลบุรีสี่สิบห้านะครับ
รอยต่อก็ยังเจ็ดคะแนนเหมือนเดิมห้องเย็นท่าข้ามนะครับสามสิบหกคะแนน
สมุทรสาครสามสิบห้าและสุราธานีสามสิบเอ็ดคะแนนนะครับ
ก็จะหยุดพักการแข่งขันนะครับให้กับการท่าเรือเนี่ย
แข่งขันสโมสรชิงแชมป์เอเชียแล้วก็ชมบุรีแข่งขันสโมสรชิงแชมป์โลก
กลับมาเตะกันในวันพุธที่สี่กันยายนนะครับ